นะคะซึ่งเป็นภาพพระราชกรณียกิจ
ครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่าง

รวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดสุโขทัยเนี่ยทั้งหมด เจ็ด ครั้งค่ะ
ภาพวาดพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถูกวาดลงบนต้นเสาภายในสาราการประเรียน
ที่วัดทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยอย่างงดงามค่ะ
โดยทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะเน้นสีโทนดำกับสีทอง
พระครูสุเขตสุทัศธาลังการ
เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยมบอกว่า
ภาพวาดบนเสาภายในสาราการประเรียนทั้งสิบสี่ต้น
เป็นภาพวาดพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเสาเจ็ดต้นด้านขวามือ
พระประธานจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์
ที่ส่งงานทั่วทั้งประเทศค่ะ
ส่วนเสาอีกเจ็ดต้นทางด้านซ้ายมือพระประธาน
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุโขทัย

สำหรับการวาดภาพพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลงบนเสาสาราการประเรียนนั้นนะคะ
ก็เพื่อให้ชาวบ้านที่ไปทำบุญ
ได้เห็นการทรงงานอย่างหนักของพระองค์

พระองค์ทรงทำเพื่อประสบกรณิกรชาวไทยของพระองค์

ส่วนการวาดภาพพระราชกรณียกิจ
ลงบนเสาสาราการประเรียนแบบนี้นะคะ

เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย